มาดูอีกหนึ่งเรื่องเรื่องนี้ก็น่าจะจบลงด้วยดีแหละ

กรณีที่นายทหารนอกราชการคนหนึ่งแสดงความรักที่มีต่อภรรยานะคะ
ด้วยการเหมือนจัดงานศพท่ามกลางบรรยากาศงานแต่งงาน

ใช่ แต่ว่างานเขาก็จ้างให้ผู้จัดงานจัดแบบนี้
คอนเซ็ปต์คือเหมือนพรีเวดดิ้งเหมือนงานแต่งงานเลย
ใช่คือเขาอยู่ด้วยกันมาสามสิบห้าปีค่ะ
จดทะเบียนสมรสนะแต่ว่ายังไม่ได้จัดงานแต่ง
แต่สุดท้ายภรรยามาเสียชีวิตกระทันหัน
ก็เลยจัดงานเป็นลักษณะเหมือนงานแต่งงานแบบนี้แหละค่ะ
จัดขึ้นที่วัดมหาธาตุวรวิหารพระอารามหลวงที่อำเภอเมืองราชบุรี
ส่วนเจ้าภาพจัดงานศพคือพันเอกไพรวันเอี่ยมคณาอายุห้าสิบเก้าปีค่ะ
เป็นนายทหารนอกราชการปัจจุบันนั้นเป็นผู้จัดการตลาดนัดคลองถม
จัดพิธีศพให้กับภรรยาสุดที่รักนะคะ
คืออยู่กินกันมานานนะคะแต่สุดท้ายเนี่ยภรรยามาเสียชีวิตกระทันหัน
ทีนี้การจัดงานแนวการจัดงานศพจะเป็นเหมือนจัดงานแต่งงาน
มีธีมสีออกโทนม่วงขาวแล้วก็นำภาพครอบครัวภาพพรีเวดดิ้ง
เคยถ่ายด้วยกันเนี่ยมาตกแต่งหน้างานนะคะ
ส่วนด้านในสาราสวดก็ตกแต่งดอกไม้รูปนกยุงคู่ตัวใหญ่

โอ้โหหางยาวถึงพื้นเลยนะสวยมากนะ
เนี่ยค่ะแล้วดูสิ ใช่แล้วก็ขนาดรูปในงานศพเนี่ยยังเป็นรูปที่ผู้ตายเนี่ยใส่ชุดเจ้าสาว สวยมาก
ใช่ค่ะแล้วก็มีผู้มาร่วมงานแสดงความเสียอกเสียใจเป็นอย่างมากนะคะ
ผู้พันไพรวันบอกว่าภรรยาเนี่ยชอบสีม่วงนะคะก็เลยตกแต่งงานออกมาเป็นลักษณะแบบนี้
ให้โจทย์ไปสำหรับคนจัดงานบอกว่าสีม่วงนะฮะแล้วก็ลักษณะเหมือน งานแต่งงานเรียบหรู เรียบหรู
ค่ะแล้วปกติเนี่ยเวลาเราไปงานแต่งงานก็จะมีสมุดคอยให้แขกเนี่ยเขียนอวยพรด้วยใช่ไหมคะ
งานนี้เป็นงานศพแต่ก็มีสมุดคู่บ่าวสาวเหมือนกันให้แขกได้มาเขียนความประทับใจ
หรืออยากจะบอกอะไรกับครอบครัวนี้ด้วยเหมือนกันนะคะและหลังจากสวดศพจบทุกคืน
จะมีการเชิญแขกมาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกโดยพิธีสวดจะสวดเก้าคืนนะคะ
ส่วนวันที่สิบเนี่ยจะเคลื่อนศพไปที่บ้านแล้วเก็บศพไว้สองปี
เพื่อให้ลูกชายอายุครบยี่สิบปีก่อนจะได้บวชแทนคุณให้แม่
แล้วก็ชาปนกิจในวันที่ลูกบวชนั่นแหละ
ซึ่งในช่วงระหว่างสองปีนี้ก็จะนิมนต์พระมาสวดทุกสิบห้าค่ำ

แล้วก่อนหน้านี้คือไม่ได้แต่งงานกัน
ไม่ได้แต่งงานคือมีแต่ภาพพรีเวดดิ้ง
ทีนี้ก็เลยอยากที่จะจัดเป็นวิวางานศพ

จัดงานนี้เป็นการส่งภรรยาครั้งสุดท้ายแล้วก็ จัดงานให้ดีที่สุด ครับแล้วก็เหมือนเป็นการแต่งระหว่างเขากับภรรยาไปด้วย นะครับถูกต้องค่ะนี่คนจัดงานเขาบอกนะเขาได้รับโจทย์มาให้แบบเรียบหรูดูดีแล้วก็อยากให้บรรยากาศในงานดูอบอุ่นที่สุด
คนจัดบอกไม่เคยจัดแบบนี้เหมือนกันนะฮะ